ขณะเดียวกันนะครับวันนี้คณะแพทยศาสตร์
มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้เปิดให้ประชาชนเข้าวางดอกไม้จันทร์เป็นวันแรก
หลังจากที่ได้เคลื่อนสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณบริสุทธโธ
ไปประกอบพิธีสวดพระอภิษฐรรมพร้อมกับครูใหญ่อีกหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ร่าง

พื้นที่บริเวณชั้นหนึ่งของโรงพยาบาลศรีนครินทร์เต็มไปด้วยนักศึกษา
คณาจารย์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
รวมทั้งศิษยานุสิตและประชาชนจำนวนมากที่เลื่อมใสสัทธาในคำสอน
และความเมตตาของพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ที่มารอกราบสรีระสังขารหลวงพ่อคูณเป็นครั้งสุดท้าย
โดยช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้า
คณะแพทยศาสตร์ได้เคลื่อนสรีระสังขารหลวงพ่อคูณ
ไปยังศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ขณะขบวนเคลื่อนไปตามเส้นทางกว่า สาม กิโลเมตร
จากคณะแพทยศาสตร์ผ่านวัดอดุลยารามถนนกรพฤกษ์ก่อนเข้าศูนย์ประชุม
แดดจะร้อนแต่ก็ไม่อาจต้านแรงศรัทธาของประชาชนและศิษยานุศิษย์ได้
พาเพิ่นอรหันต์สาธุบุญวาสนาหลายจังได้มาพ่อจังซี่ ได้มาพ่อเพิ่น เมื่อขบวนมาถึงศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น
เจ้าหน้าที่นำสรีระสังขารหลวงพ่อคูณตั้งไว้กึ่งกลางเวที
เป็นหีบศพไม้หอมส่วนทั้งสองฝั่งประกอบด้วยร่างครูใหญ่ท่านอื่นอื่น
เชิญมาก่อนตั้งแต่ช่วงเช้า
ก่อนที่จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมวันแรก
เหล่านักศึกษาคณะแพทยศาสตร์
ได้ร่วมกันประกอบพิธีขอขมาอาจารย์ใหญ่ทั้งหกร้อยสี่สิบเจ็ดร่าง

เข้ากราบขอขมาและกล่าวคำปฏิญาณตน
หลังครูใหญ่ที่อุทิศร่างเป็นประโยชน์ของการศึกษาของแพทย์ทุกแขนง
สำหรับพิธีสวดพระอภิษฐรรมคืนแรกในวันนี้
มีคณะเจ้าภาพนักศึกษาและศิษยานุสิต
หลั่งไหลมาร่วมกันสวดแน่นศูนย์ประชุม
เพื่ออุทิศแด่อาจารย์ใหญ่ทุกท่าน
รวมถึงหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
การที่มาบริจาคร่างกายโรงพยาบาลขอนแก่นนั้น
เป็นความประสงค์ของท่านที่ท่านอยากบริจาค
ท่านสอนว่าคนเราเกิดมา
หนังสือไม่ได้เล่าได้เรียน
ต้องให้ร่างกายเราเป็นวิทยาธาร

ว่าอย่าไปหวงตัวว่าเราอะ
หน้าตาดีหรือรูปหล่อหรือสวย
อย่าไปห่วงเมื่อตายก็เน่าเปล่าเสียเปล่า
ถ้าเราไม่เอาร่างของเราบริจาคให้คณะแพทย์
แล้วแพทย์ไหนจะเอาร่างมาเรียน
เพื่อได้เป็นแพทย์มารักษาคนต่อไป

จะเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เข้าวางดอกไม้จันทร์
ทั้งที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษ
ตั้งแต่เวลา แปดถึงยี่สิบสอง นาฬิกา
และที่ฐานเมนลอยชั่วคราวของวัดหนองแวงพระอารามหลวง
ตั้งแต่เวลา แปดถึงสิบแปด นาฬิกาจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้
ก่อนจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่

ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน